ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนยังไม่มีรัก
ระวังคนมาผัวพันใกล้ชิดมีใจไม่ซื่อสัตว์
สนใจแต่ฐานะการเงินมากกว่าคนมีครอบครัว
คู่จะเข้มงวดเรื่องรายได้มากกว่าปกติ คู่จะมาแก้ปัญหาเรื่องเงินทองให้
สุขภาพระวังอุบัติเหตุทั้งเล็กน้อย
จนถึงขั้นเลือดตกยางออก ระวังอาการเครียดทำให้เกิดโรคภัยต่างๆ
ระวังโรคฤษีดวงทวารฝีฝักบัวที่ก้นฝีในร่มผ้าฤดูตกขาว
การเงินรายได้ค่อยเพิ่มขึ้นเป็นระยะพอมีให้ใช้จ่ายได้ตามปกติ
การติดตามทวงหนี้มีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีทวงหนี้ได้
ถ้าประนอมหนี้ก็ให้ยอมรับเงื่อนไขการผ่อนชำระ การงานจะดีขึ้นเล็กน้อย
งานขยับดีเงินก็ขยับดีตามไปด้วยระวังสัมพันธภาพกับเจ้านาย
ผู้บังคับบัญชาจะถูกเรียกไปตักเตือนฆาตโทษ
ในความผิดคนอื่นที่โยงมาถึงให้น้อมรับอย่างใจเย็น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์